มาพบกันในช่วงสายตรวจโซเทียลนะคะพบกับน้องเฟื่องค่ะ
รุณสวัสดิ์วันศุกร์ที่ฝนพรำๆนะคะคุณผู้ชมเจอกันกับเฟื่องแบบนี้
มีเรื่องราวมาอัปเดตกันเช่นเคยค่ะ
เรื่องแรกเป็นเรื่องที่อยู่ในโลกออนไลน์
มีนิสิตสาวคนนึงนะคะเขาโพสต์ข้อความว่าถูกจี้อยู่บนรถตู้
แต่ว่าทีนี้ตำรวจกำลังพยายามที่จะตามหาเรื่องต่ออับ
ตอนนี้ปิด เฟซบุ๊ก ไปเรื่องราวเป็นยังไงติดตามกันต่อเลยค่ะ
จากกรณีที่นิสิตสาวมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านบางเขนนะคะ
โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัวอ้างว่าถูกกลุ่มคนร้าย หก คนนะคะ
ใช้มีดจี้ชิงทรัพย์บนรถตู้โดยสาร
ต่อมาเนี่ยโชเฟอร์สังเกตเห็นว่าร้องไห้ค่ะ
ก็เลยจอดรถเปิดประตูส่งผลให้กลุ่มคนร้ายเนี่ย
วิ่งหลบหนีลงจากรถบริเวณค่ายทหารแห่งหนึ่ง
ทำให้ตำรวจต้องเข้าสอบปากคำนิสิตสาวรายนี้
แต่นิสิตสาวก็ยืนยันค่ะบอกว่าไม่พร้อมเข้าแจ้งความนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางเขนเนี่ย
ก็เลยประชุมติดตามความคืบหน้า
พร้อมวางกรอบการทำงานในการคลี่คลายประเด็นนี้อย่างรอบคอบค่ะ
โดยพันตรวจเอกอำนาจอินทสวนนะคะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานบางเขน
ระบุว่าจากการติดตามแกะรอยคดีมีความกระจ่างเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่ง
แต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
เพราะว่ายังมีข้อมูลอีกหลายจุดค่ะที่ต้องสืบหา
อย่างเช่นภาพจากกล้องวงจรปิดตามสถานที่ที่นิสิตสาวให้ข้อมูลเอาไว้
จุดลงรถของคนร้ายบริเวณหน้ากรมทหารในพื้นที่
แล้วก็เรื่องของวินรถตู้ที่ถูกกล่าวอ้างด้วยนะคะ
จากข้อมูลทราบว่าวินรถตู้ที่ผ่านเส้นทางตามที่โพสต์แล้ว
มีจำนวน สี่ วิน แล้วก็มีเพียงหนึ่งวินที่ตรงตามที่นิสิตสาวให้ข้อมูลไว้มากที่สุดค่ะ
ขณะเดียวกันตำรวจก็จะเร่งประชาสัมพันธ์ให้คนขับรถตู้
พลเมืองดีแล้วก็ผู้โดยสารที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ติดต่อเขาให้ข้อมูลกับตำรวจ
ซึ่งก็จะเป็นเบาะแสสำคัญในการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี